แต่คนคนนี้ลอยมาในน้ำลอยแบบโผล่พ้นน้ำมาแค่หัว
พี่ปุ้ยพี่เบิร์ดคุณผู้ชมลองดูซะหน่อยว่าคุณลุงคนนี้เขาเป็นอะไรอะ
เห็นทีแรกนึกว่าเสียชีวิตไปแล้ว
ฤษีน่ารอดแต่ลุงไม่น่ารอดนะคะเนี่ย
โผล่มาแค่ตาปากจมูกอะ

จริงจริงพี่ปุ้ยเขาแค่อยากจะพักสายตาแล้วก็พล้อยหลับไปฮะ
เนี่ยพลเมืองดีลงน้ำไปจะไปปลุกจะไปปลุกเออตื่นด้วย
ลุงจะมานอนแบบนี้ไม่ได้นะคะลุง
มันเป็นคลองแห่งหนึ่งไม่ทราบชื่อครับอยู่ระหว่างซอยศรีนครินทร์สามสิบหกกับสามสิบแปดครับ
พลเมืองดีที่ลงไปเขย่าตัวลุงเนี่ย ตอนแรกก็ยืนดูอยู่เฮ้ยลุงตายป่ะวะ
อ๋อยังไม่ตายเพราะมีเสียงกรนออกมา ลุงกรนออกมาก็เลยได้รู้ว่าอ๋อลุงแค่หลับ อืม
บางคนก็เถียงว่าไม่ตายได้ยังไงน้ำเน่าแบบนั้นลงไปนอนได้ยังไงคนดีๆเขาไม่ลงไปแต่ลุงเขาลงไปครับ
โอ้น้ำเน่าจริงนะพลเมืองดีเนี่ยค่อยไต่ลงไปคนก็ยืนดูให้กำลังใจกัน
โอ้โหกล่าวว่าถ้าลุงไม่ตายเนี่ยก็อาจจะบาดเจ็บหนักนะ เออพอเขย่าตัวปุ๊บลุงลุกพรวดขึ้นมาเลยอะ ค่ะ
ตกใจไหมคะ เออตกใจสิฮะคนนั้นก็ตกใจกันอ้าวไม่ตายเหรอเนี่ยลุงเขามีอาชีพหาของเก่าครับ
แล้วลุงเนี่ยลงไปหาของในน้ำแต่เกิดง่วงขึ้นมา ง่วงปุ๊บจะไปนอนที่ไหนล่ะไปนอนบนบกก็ไม่ได้นอนในน้ำซะเลยแล้วกันฮะ ค่ะ
โอ้โหคุณลุง กะจะพักสายตาแป๊บเดียวดันหลับยาวครับโอ้ก็ลุงบอกไม่นึกเหมือนกันว่าจะทำให้คนเขาตกใจกันแบบนี้